มาว่ากันด้วยเรื่องที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดในช่วงเวลานี้

ก็คือเรื่องของเสียงระคังของวัดไซที่ย่านพระราม๓

มันก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนที่เขาโพสต์หนังสือจากเขตบางคอแหลม
เป็นการเซ็นโดยผู้ช่วยผู้มนวยการเขต
รักษาการผอเขตอยู่พอเขตท่านปัจจุบันเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งวันนี้

ขอความร่วมมือมายังวัดไซ พระรามสามให้ลดระดับ เสียงตีระคัง
แล้วก็พิจารณาช่วงเวลาให้เหมาะสม
เพราะมีผู้ร้องเรียนมาซึ่งก็คือคนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมข้างหลังเห็นไหมฮะ

อยู่ติดติดกับวัดหลังวัดจะมีคลองเล็กอยู่ แล้วข้ามคลองไปก็เป็นคอนโดมิเนียมหรู
บอกว่าโอ้โหที่วัดเนี่ย ตีระคังตีสี่ ตีทุกวัน เนี่ย เสียงดัง
แต่วันนี้หลวงพี่ท่านตีเบาหน่อยนะ
วัดอยู่มาสามร้อยปี คอนโดมิเนียมเพิ่งไปอยู่กันประมาณสองปีครึ่ง ครับ
แล้วทางวัดก็บอกว่าก่อนที่คอนโดมิเนียมจะสร้างได้ก็มาขอให้ทางวัดเซ็นอนุญาตยินยอม
ให้สร้างอาคารสูงใกล้วัดทางวัดก็ยินยอม

ใช่ระหว่างคอนโดมิเนียมก่อสร้างเสียงก่อสร้างก็ดัง ฝุ่นอะไรก็มี ไม่เห็นมีใครเคยบ่น อืม ครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะท่านบอกว่าเรื่องนี้ค่ะเกิดจากโยมผู้หญิงมาขอทางวัดว่าปล่อยเช่าห้องให้ชาวต่างชาติ
พอมีการตีระคังชาวต่างชาติก็เลยมาบอกโยมผู้หญิงคนนี้ว่าเสียงระคังมันดัง
โยมผู้หญิงก็เลยมาร้องขอว่าหยุดตีระคังได้ไหม ต่างชาติจะหนีอยู่แล้วเกรงว่าจะไม่ได้ค่าเช่าต่อ อืม
ท่านเจ้าอาวาสวัดไซพระอธิการปรีชาปุณโลท่านก็เลยบอกว่าก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ
ที่ส่งจดหมายเตือนมาท่านก็ไม่ถือสาอะไรท่านบอกแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้คนทั่วไปที่เขาทราบข่าวเขามองว่าโอ้โหคือคนร้องเนี่ยก็ก็ส่วนหนึ่งแล้วว่าแบบเรื่องแค่นี้คือคุณร้องได้ยังไงอะเป็นเป็นคนไทยคนพุทธคุณร้องยังไง
ฝรั่งต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจรำคาญแต่เราคนไทยเราก็ต้องอธิบายเขาสิ คุณต้องชี้แจงชาวต่างชาติที่มาเช่า ที่สำคัญคือเอ้าแล้วเขตที่ได้รับเรื่องร้องเรียน
ยังทำหนังสือมาที่วัดอีกเขตก็บอกว่าพลาดไม่ได้ตรวจสอบก่อนเนี้ยอ่าวันนี้เขาก็เลยเนี้ยทางภูมิในการเขตท่านใหม่ท่านก็ไปกราบขอเข้ามาท่านเจ้าว่าเรียบร้อยแล้วบอกทางวัดแล้วว่าไม่ต้องลดระดับเสียงอะไรทั้งสิ้นตีได้เหมือนเดิมเคยทำกิจกรรมอะไรยังไงทำแบบนั้นตีระคังตอนไหนตีตอนนั้นค่ะก็ส
ระคังย่ำค่ำของวัดไซพระรามสาม
เห็นไหม อ่าคือถ้าตีแบบย่ำค่ำเขาจะมีกลองด้วยเนี่ยนะ ทั้งระคังทั้งกลอง
วันนี้นะครับก็ เหมือนเดิมเหมือนปกตินะครับหลังจากที่มีคนไปร้องเรียนแล้วก็สำนักงานเขตมีหนังสือขอความร่วมมือมานะครับตกลงตอนนี้ก็ประสานความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
วัดไซพระรามสามนะครับอยู่ที่เขตบางคอแหลมนะฮะ ทุกวันเนี่ยที่วัดในช่วงเข้าพรรษานะจะมีกิจของสงฆ์ที่พระสงฆ์ต้องทำพร้อมกันทั้งตอนเช้าตอนเย็นนะครับสวดมนต์ทำวัดอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้เหมือนกับวัดทั่วๆไปทุกวัดก็คือ แจ้งกันด้วยการตีระฆังนะครับเป็นช่วงเวลา
ประมาณสี่นาฬิกากับสิบแปดนาฬิกานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปฟังก็พบว่า ระดับเสียงการตีระฆังบริเวณหอระฆังของวัดไซพระรามสามเนี่ยมีความดังในระดับประมาณหกสิบเอ็ดเดซิเบล นะฮะ
ก็มีผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดหรูด้านหลังนะฮะของวัดเนี่ยนะครับติดกับวัดห่างกันสักประมาณห้าร้อยเมตรมีคลองเล็กๆกั้นกลางนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ร้องเรียนไปบอกว่าเสียงระฆังดังนะครับแล้วก็ตีช่วงเช้ามืดรบกวนนะครับคอนโดนี้มีสองตึกนะฮะผู้ร้องเรียนเนี่ย ตามรายงานบอกว่า

หากวันไหนไม่ได้ยินเสียงระคังเนี่ยสิอันนี้จะผิดปกติ
ชาวบ้านจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ที่วัดไม่ตีระคังไม่ตีกลองนะครับ
มีคนไปร้องเรียนสำนักงานเขตเรื่องนี้เนี่ยทำให้ชาวบ้าน รู้สึกว่าไม่พอใจมากนะครับ
ก่อนหน้านี้ระหว่างก่อสร้างคอนโดวัดกับชาวบ้านเองก็ได้รับผลกระทบนะ
ทั้งเสียงตอกเสาเข็มฝุ่นละอองจากการก่อสร้าง
บางครั้งวัสดุก่อสร้างก็ร่วงใส่หลังคาวัด
เบื้องวัดแตกท่านเจ้าวาดท่านก็ไม่ว่าอะไร
อย่างคุณลุงสุจินเฟื่องฟุ้งอายุแปดสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านอยู่ในย่านชุมชนวัดไซเนี่ยนะครับบอกว่า
คนร้องเรียนควรจะทำความเข้าใจว่า
ก่อนที่คุณจะมาซื้อคอนโดมิเนียม
เขาเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็เปิดให้เข้าอยู่สักสองปี
ก่อนคุณจะซื้อคุณก็ต้องพิจารณาก่อนว่า
สภาพแวดล้อมคอนโดที่คุณจะซื้อเนี่ย

ติดวัดแต่ถ้าคุณมีคอนโดติดวัด
แต่ไม่ชอบเสียงระคังเสียงจากงานแห่นาค

คุณก็ไม่ควรจะมาซื้ออยู่คุณลุงสุจินบอก
แล้วก็เปรียบเทียบกรณีประชาชนที่อยู่ใกล้กับ
สนามบินดอนเมืองเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิ
ทำไมเขาก็ต้องอยู่เพราะว่ามันก็มีเสียงเครื่องบิน
อืมคนที่อยู่ริมทางรถไฟก็ต้องมีเสียงรถไฟ
แล้วจะไปบอกให้เครื่องบินกับรถไฟ

เดี๋ยวฟังคุณลุงนะครับ เสียงระฆังที่วัดไซดังมากน้อยแค่ไหนคะในฐานะลุง มันดังที่ไหน ผมอยู่เนี่ยหมู่บ้านนี้นะ หมู่บ้านวัดเหมือนกัน ก็ยินได้ยินพอได้ยินระ
ครั้งอ้อตีตีสี่หรือตีสี่กว่าแล้วฮะก็ตื่นได้แล้ว ไม่เคยกระทบเลยครับผมไม่เคยกระทบแม้นิดเดียวดีด้วยซ้ำไปครับทำให้เรารู้เวลา
ว่าใกล้เวลาได้เราตื่นทำงานแล้วเราทำมาหากินแล้วนะฮะ
ทำไมทีละคอนโดเขาสร้างตอนเขาสร้างอะครับ
ผมเรียนตรงนะครับเสาเข็มตอกมาแต่ต้นแต่ละต้นเนี่ย
สะทันถึงพื้นถนนถึงบ้านสั่นหมดเลยหลังคาไม้เม้ยแตกเลย
ม้าบ้านเป็นม้าไม้ล้าวเลยไม่เห็นมาร้องเรียนเขาเลยครับผม
และที่สำคัญก็คือว่า เคนตัวใหญ่นึกออกไหมเขาเขาคลั่งมาทั้งคืนนะครับ
แอดแอดไม่ดังกว่าครับสปอร์ตไลท์ฉายมาสาดมาเนี่ย
นี่ไงคะชาวบ้านก็ยืนยันว่าเสียงระคังไม่ได้ดังมากจนกระทบการพักผ่อนของคนในพื้นที่ค่ะ
ส่วนช่วงสายวันนี้นะคะตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
พร้อมด้วยพระมงคลรัตโนภาษเจ้าคณะเขตบางคอแหลม
ได้เข้าพูดคุยกับพระอธิการปรีชาปุณนโลเจ้าอาวาสวัดไซนะคะ
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไข
ผลสรุปทางสำนักงานเขตบางคอแหลม
บอกว่าทางวัดตีระคังได้เหมือนเดิมค่ะ

ทางสำนักพุทธทางสำนักงานเขต
จะเป็นคนจัดการแก้ไขปัญหาให้ทั้งหมดนะคะ
คือวัดตีระคังได้ตามปกตินะคะ

เมื่อช่วงเช้าก็เข้าไปกราบนามัศกาลท่านเจ้าอาวาสวัดใส่
พูดคุยกับทางวัดเรียบร้อยแล้ว
ว่ากิจกรรมทางศาสนาใดของวัด
ยังคงปฏิบัติตามกิจของสงฆ์อย่างที่เคยได้ปฏิบัติกันมา
วัดถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน
ทางเขตพร้อมดูแลวัดอย่างเต็มที่
ส่วนกรณีคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียม

เหตุเดือดร้อนรำคาญจากเสียงระคังตอนนี้
ส่งเจ้าหน้าที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจ
นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้แล้วค่ะ
ซึ่งก็อาจจะต้องมีการวางแนวทางแก้ไขป้องกัน

ก็เป็นหน้าที่ของทางนิติบุคคลคอนโดมิเนียม

พร้อมด้วยผู้มนุยการเขตบางคอแหลม
เข้ากราบขอขมาท่านเจ้าอาวาสวัดไซค่ะ
หลังจากทางเขตส่งหนังสือให้ทางวัด
ลดเสียงระคังตามคำร้องเรียนนะคะ ยังไงก็ต้องต้องกราบขอ

มาพระคุณเจ้าว่าที่ทางท่านผู้ช่วยเขตท่านก็ไม่
มีเจตนาร้ายอะไรหรอกครับ คือก็เขาก็ไปเร่งเล้ากับ
ยณไป แกก็เลยทำมาแต่ว่าหนังสืออะไร

บอกว่า ให้ลดเสียงนะแต่จริงแล้วเนี่ย ไม่

ครับขออภัย หลวงพ่อด้วย คุยกันแล้วเข้าใจเคลียร์กัน แต่ก็พยายามช่วยกันทั้งสองฝ่ายก็ต้องช่วยกัน บวรนะครับบ้านวัดโรงเรียน คือปัญหามันเกิดเราต้องช่วยกันแก้ ครับ
คือคือเหตุผลที่ผมอยากจะพบกับคนที่ร้องเนี่ยจะได้สื่อสารทำความเข้าใจกันว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วหลวงพ่อก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็จะตีให้มันเบาลง
ก็จะไปชี้แจงเขาเข้าใจเขาจะได้ไม่ต้อง
แต่วันนี้ผมเชื่อว่าเจอเขาไม่ได้เขาคงตะขิดตะขวงอยู่หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่

โอเควันไหนก็ได้ให้ผมพบกลางคืนก็ได้
เช้าเย็นอะไรได้หมดนะได้หมดบอกผม
ค่ะท่านผู้ว่ากรทมก็บอกว่าตอนนี้ให้ทางเขต
ประสานไปที่คนร้องเรียนแล้วนะคะ
ให้มาเข้าพบภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยท่านผู้ว่ากรทมขึ้นไปบนหอระคังด้วยค่ะ
ทดลองตีระคังทดสอบว่าเสียงเป็นยังไง
ท่านบอกว่าเป็นเด็กวัดเก่านะคะลองฟังดู
จริงแล้วเนี่ยมันจะดังหรือไม่ดังอะไร
นิดๆหน่อยๆผมว่ามัน มันไม่ใช่สาระแล้วไม่น่าจะดังถึงนะ ฮะ

ท่านผู้ว่าบอกนะคะว่าพอตีระคังเสร็จ

เข้าใจว่าตีระคังเพื่ออะไร

จะทำความเข้าใจกับคนร้องเรียนด้วยตัวเองเลยนะ นะคะ ครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาค่ะ
ถ้ามีคนร้องเรียนมาแค่หนึ่งคนสองคน
ควรจะต้องเชิญคนร้องเรียนมาคุยก่อน
มาสอบถามก่อนปรับความเข้าใจก่อน
ถึงกับต้องมีเอกสารไปติดใบประกาศอะไรนะคะ

จะต้องใช้หลักรัฐศาสตร์มากกว่านิติศาสตร์
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือไม่ใช่เขาร้องมาแล้วก็ทำหนังสือไปเลย

มันก็ต้องมีชื่อที่อยู่
อะไรพวกนี้ว่าคุณเป็นใครร้องเรียนเรื่องอะไร
ไม่ว่าจะผ่านทางสายโทรศัพท์หรือว่าตัวหนังสือ
ก็อย่าลืมไปตามดูด้วยว่าแล้วเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตท่านไหนของท่านที่เป็นคนทำหนังสือขอความร่วมมือมาที่วัด ว่าเออเขาใช้หลักไหนที่ท่านบอก ค่ะ
รัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์หรืออะไร ก็เจ้าหน้าที่ที่ลงนามในหนังสือแจ้งเตือนนะคะ ท่านผู้ ครับ
ว่ากรทมบอกว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่คนนี้ทำหนังสือชี้แจงแล้วว่าทำไมถึงทำหนังสือแจ้งเตือนไปทางวัด

ทำไมไม่ตรวจสอบก่อนทำไมไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์ก่อน

คอนโดอยู่แบบนี้อยู่ใกล้วัดแบบนี้
คุณดังขนาดไหนไหนขึ้นไปดูบนห้องหน่อยซิ

ไม่ใช่ร้องเรียนไปคนเดียวปุ๊บทำหนังสือไปปั๊บ

วาสวินท่านก็ตีละครั้งให้ดู
ว่าต้องมีจังหวะจากโคนอย่างนี้ผมก็เคยเป็นเด็กวัด

ไม่ต้องมีท่านขออนุญาตท่านเจ้าอาวาส

ทางท่านเจ้าวาดวัดไซนะครับ
พระอธิการปรีชาปุณศรีโลนะครับ
อย่างไรก็ตามฮะแม้ว่าทางเขตทางกรทมจะบอกว่า
ก็ให้วัดสามารถดำเนินกิจกรรมกิจของสงฆ์ได้ตามปกติเนี่ยนะ
แต่ว่าท่านเจ้าวาดวัดทรายท่านก็มีเมตตาฮะ
ท่านก็กำชับพระลูกวัดให้ลดระดับการตีระคัง
เสียงดังลดลงสักเล็กน้อยกว่าปกตินะครับ
โดยจะตีระคังในช่วงเช้าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยสามเดือนนะครับ
จะตีวันละสองเวลานะครับช่วงเช้าคือช่วงสี่นาฬิกาถึงสี่นาฬิกายี่สิบนาที
เขาไม่ได้ตี ยี่สิบนาทีไม่หยุดอย่างนั้นนะ
นาฬิกาถึงสี่นาฬิกายี่สิบนาทีเขาเป็นชุด
เพื่อส่งสัญญาณแจ้งเตือนการทำกิจต่างของสงฆ์
หลวงพี่ท่านก็มาตีแต่เมื่อช่วงเช้าหลวงพี่ท่านก็ตีเบาหน่อย
เพราะว่าเพิ่งมีหนังสือแจ้งเตือนจากเขตมาท่านก็ตีแบบ
ชาวบ้านชาวบ้านบอก เบาไป เบาไป
ขอให้ดังกว่านี้หน่อยพอช่วงเย็นนะครับก็จะตีละครัง
ในช่วง สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสิบนาที
ตอนเช้าเจ้าวาดวัดไซท่านให้ใช้ระคังใบใหญ่ส่วนช่วงเย็น
ให้ใช้ระคังใบเล็กเสียงจะได้ดังน้อยหน่อย
ไม่รบกวนชาวบ้านมากนะครับแค่ช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นนะครับ
พรรษาที่วัดนี้เขาไม่ได้ตีอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็น
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ประเมฆชี้ชัดเลยว่ากรณีแบบนี้เนี่ย
ทางสำนักงานเขตไม่มีสิทธิ์เลยนะ
ในการที่จะไปสั่งห้ามวัดตีระคัง
หรือว่าให้เบาเสียงอะไรอย่างนี้ไม่มีสิทธิ์เลย

เดี๋ยวฟังข้อกฎหมายจากอาจารย์ปรเมฆครับ
วัดเป็นเป็นกิจของกิจทางศาสนามาก่อน

คนไปอยู่ใหม่เนี่ยไม่ใช่ไปไล่คนเก่าออก

เพราะฉะนั้นคนมาอยู่ใหม่ต้องรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มีวัด
เวลาเข้าพรรษาสามเดือนก็ต้องเคาะละครัง
จะอ้างว่าไม่รู้เนี่ยในกิจของศาสนามันคงไม่ได้
ไปให้วัดเขาหยุดตีได้ไหมครับ ไม่ได้

เขตก็ไม่มีอำนาจจะไปสั่งให้เขาเบาลง
จะบอกว่าประชาชนเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อน
รื่องอื่นตั้งเยอะทำไมไม่ทำ อืม
คอนโดหรู ชื่ออะไรนะ ใช่ก็ เริ่มทยอยทยอยออกมาให้ข้อมูลเหมือนกัน
สตาร์วิวเหมือนกับวิวเนี่ยมองเห็นดาว ใช่ เพราะว่าคอนโดสูง
ริมน้ำอะไรแบบเนี้ย ไอ้ส่วนที่เชื่อมต่อคอนโดสองตึก
คุณเขียนมาสอนเขาจะมีตึกเอกับตึกบีใช่ไหม
ตรงกลางที่เห็นเชื่อมต่อเนี่ยอันนั้นคือสระว่ายน้ำเขานะ
เขาบอกบางทีน้ำก็กระดงกระเด็นลงมานะ ใช่ เหรอ
ว่ายน้ำไงใช่ไหมแต่ดาราอยู่เยอะ ครับ ใช่ค่ะ
เขาก็มาให้ข้อมูลว่าจะมีกลุ่มไลน์อะ
เขาคุยกันเป็นกลุ่มไลน์ของนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งเนี้ยอ่า
ก็มีคนไปร้องเรียนในกลุ่มไลน์อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นข้อมูลจากนักแสดงชื่อดังนะคะ
คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณหนึ่งในลูกบ้านของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาค่ะมีลูกบ้านรายหนึ่ง
ร้องเรียนเรื่องเสียงระคังเข้าไปในกลุ่มไลน์นิติบุคคล อืม
แต่ก็เงียบหายไปนะ จนมาเป็นข่าวดังนี่แหละ
ว่ามีการร้องเรียนไปถึงเขตพื้นที่รับผิดชอบ
คุณเพชรกรุณพลยืนยันว่าลูกบ้านอีกกว่าห้าร้อยห้องไม่เคยมีใครมีปัญหาค่ะ
เพราะทุกคนต้องปรับตัวให้เข้ากับชุมชน
ตัวโครงการก็มีระบบป้องกันเสียงเป็นอย่างดี
ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงรบกวนจากภายนอก
รู้สึกเสียใจที่โดนคนทั้งประเทศรุมต่อว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เท่าที่ทราบตามข่าวมีอยู่สองคน

โทรมาต่อว่าที่วัดบ่อยมาก
โดยบอกว่าเขานอนไม่ได้เขามีปัญหานู่นนี่นั่น

ต่างชาติก็โทรไปบอกว่าเสียงเนี่ยทำให้เขานอนไม่ได้
ถ้ามีปัญหามากเขาจะยกเลิกสัญญาเช่า

แล้วได้ยินเสียงระคังไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยนอกจากต้องเดินออกมานอกห้อง

ก็จะได้ยินเสียงแก๊งคือมาไกล

แล้วตอนพระท่านตีละครั้งเนี่ยได้ยินได้ยินแน่
แต่ได้ยินดังขนาดไหนเนี่ยก็ต้องไปลองวัดดูในห้อง
แต่ถ้าปิดประตูแล้วเปิดแอร์ตีละครั้งไงก็ไม่ได้ยิน
เพราะว่าระบบการออกแบบของคอนโดนี้เขาค่อนข้างเก็บเสียง
รบกวนจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าคนทั้งห้าร้อยห้าสิบหกห้องอะมีอยู่ห้องหรือสองห้องที่ไปรบกวนแต่แต่ห้าร้อยกว่าห้องไม่ได้รู้สึกอะ
รู้สึกใดเลยมีแค่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รู้สึก
แต่อี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยดันไปสร้างเรื่อง
ทำให้คนเกือบทั้งประเทศเนี่ยมาลุมด่าคนทั้งหมดในคอนโด

กลายเป็นคนที่อยู่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ก็โดนต่อว่าไปด้วยไง
เขาก็ต้องออกมาวอนขอความเห็นใจจากสังคมกัน
อย่าง คุณพีเคปิยวัตร พิธีกร ดีเจชื่อดังเนี่ย
ก็บอกว่าก็อยากให้เข้าใจว่าอย่าเหมารวม
เพราะว่าแค่คนสองคนที่ร้องเรียนไป
คนอื่นเขาก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติก็ไม่ได้มีอะไร

ไม่ได้ยินเสียงระคังเลยด้วยซ้ำนะเอาจริง
คอนโดเนี่ยห้องที่ถูกที่สุดนะของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคุณเดี๋ยวมาสอน
หกล้านเจ็ด ประมาณเจ็ดสิบตารางเมตร

ค่ะเพราะไม่มีตังค์ซื้อ

แต่บอกให้ทราบว่าเพราะฉะนั้นไอ้ระบบระบบอะไรของเขาเนี่ย
เขาก็คงจะทำอะไรของเขาไว้แล้วนะในการเก็บเสียงอะไรพวกนี้นะครับ
แต่เรื่องการตีระคังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ว่าทุกวัดจะตีเหมือนกันในช่วงเวลาเหมือนกันนะ
อย่างวัดไซดพระรามสามเนี่ยตีเฉพาะช่วงเข้าพรรษา
เย็นกับเช้า เพื่อแจ้งเตือนเรื่องกิจของสงฆ์ที่ต้องมา

วัดอื่นอาจจะไม่ตีเลยก็มีถ้าพระน้อย
เพราะว่าแค่บอกกันแจ้งกันก็ได้
พื้นที่เยอะก็ต้องตีแจ้งเวลามีกิจของส่ง
จะได้แจ้งพระรูปอื่นหรือว่าเนรในวัดอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ตีทุกวันก็มีนอกจากระคังเช้าเย็นตอนเพลงตีกลองเพลงก็มี
บางครั้งก็ไม่ใช่พระตีก็เป็นลูกศิษย์หรือว่าญาติโยมตี

สำรับอะไรเรียบร้อยแล้วก็ตีเพื่อเป็นสัญญาณว่าพระจะได้ออกสาราอะไรก็ว่ากันไป

ใช่แต่ทีนี้คนที่แจ้งเนี่ยวันนี้เขามีการแชร์ภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง
แล้วบอกว่าคนนี้แหละที่เป็นคนแจ้ง

เขาบอกว่าเขาไม่ใช่โดนด่าไปแล้ว

เนี่ยเราขออนุญาตเบลอนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเขายืนยันว่าไม่ใช่นะครับ

เอาเป็นว่าถ้าท่านได้ภาพลักษณะแบบนี้
เจ้าตัวเขาออกมาบอกว่าไม่ใช่เขา

คือในคอมเมนต์เนี่ยคือในภาพที่แชร์ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
เหมือนกับว่าเขามีคอมเมนต์บอกว่า

บอกว่าทำมานานก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องสมควร

ทีนี้คนก็ตามล่ากันหน้าดู

เขาไม่ได้เป็นคนโทรไปร้องเรียนที่เขตแต่อย่างใด
แต่ยอมรับว่า ได้แสดงความคิดเห็นดังกล่าวจริง

เป็นข่าวปลอมนะคะแจ้งความแล้ว
และจะตามแคปเพื่อแจ้งเพิ่มค่ะ

ใครเจอข่าวนี้ที่เพจไหนฝากแคปส่งด้วยนะคะ
เป็นแค่หนึ่งในคนที่แสดงความคิดเห็น

ทางวัดท่านก็ปรับระดับเอาให้เหมาะสม
ทางเขตก็ไปขอเข้ามา

ชาวบ้านในชุมชนเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร

เป็นแค่คนสองคนเท่านั้นเองที่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตามล่ากันอยู่เนี่ย

ไม่งั้นนี่เดี๋ยวไปกันใหญ่นะครับ

ไปดูเรื่องของชาวบ้านในเขตอื่นบ้างไหม

ลงพื้นที่อย่างชุมชนรอบวัดมหาบุตรเขตสวนหลวง
นี่เขาก็อยู่กันมาตั้งแต่เก่าแก่เหมือนกันนะ
มีกิจกรรมอยู่กับวัดอะไรพวกนี้นะครับ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่วัดมหาบุตรเขตสวนหลวงนะครับ
ไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้ว่า

วัดตีระคังเสียงดังที่วัดไซเนี่ย
แล้วมีคนที่อยู่ที่คอนโดเขาร้องเรียนไปเนี่ย

เวลาหลับเวลานอนรบกวนอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ก็ไปสอบถามคุณป้าท่านหนึ่งที่เปิดร้านอาหาร

คุณป้าบอกว่าอยู่ที่นี่มาหลายสิบปี
ตั้งแต่สมัยเป็นสาวจนถึงตอนนี้
ไม่เคยเห็นว่ามีชาวบ้านคนไหนในระแวกนี้

ว่าวัดตีระคังเสียงดังรบกวนเลย

นี่คือวิถีวัฒนธรรมตามพระพุทธศาสนา
ส่วนตัวก็ไม่เข้าใจคนที่ไปร้องเรียนเหมือนกัน

หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เข้าวัดบ่อย
จึงไม่รู้ว่าในพระพุทธศาสนา

ชั่วโมงนี้เวลานี้ของทั้งวัดก็ต้องทำกิจของศาสนา
ใช่ป่ะแล้วแค่สามเดือน

เขาตีเฉพาะเข้าภาษาสามเดือน
ไม่รู้ ปล่อยตายไปอย่ามาเผาวัดนะ ดูดเสียงกันแทบไม่ทันเลย
คือที่ออกพรรษาแล้วเขาไม่ตีกันไม่ใช่เหรอฮะ

เข้าพรรษานี้พระเยอะต้องอยู่ที่วัดกันหมดนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไป สอบถามจากท่านรองเจ้าวาดนะครับ
พระครูวิสิตกิจจารักษ์นะฮะ

ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย
วัดมหาบุตรก็เคยเจอปัญหาการร้องเรียนเรื่องวัดตีระคังนะ
เป็นการร้องเรียนจากคนที่อาศัยอยู่ที่คอนโดใกล้วัดเหมือนกันเลย
คนร้องเรียนนี่ก็คือเหมือนกันเลยคือเพิ่งย้ายมาอยู่

ชาวบ้านที่อยู่รอบวัดหรือว่าบริเวณใกล้ไม่เคยมีใครร้องเรียนนะฮะ
เพราะว่าเข้าใจดีเกี่ยวกับเรื่องของ วัดแล้วก็วิถีทางพระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติกันมาช้านาน
ส่วนการตีระคังของวัดมหาบุตรนะครับ
หากเป็นในช่วงเวลาปกติจะตีสองรอบช่วงเช้าประมาณแปดโมงครึ่ง
ช่วงเย็นสี่โมงเย็นใช้เวลาในการตีไม่เกิน สี่ถึงห้า นาที นะครับ ค่ะ
ช่วงเข้าพรรษาวัดแทบทุกวัดทุกแห่งในประเทศไทยจะเพิ่มเวลาการตีระคังอีกหนึ่งช่วงเวลา
คือเวลาประมาณตีสี่สามสิบใช้เวลาตีทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ส่วนจังหวะการตีนั้นจะค่อยตีแล้วก็เว้นระยะการตีเป็นช่วง
ไม่ได้ตีรัวไม่หยุดจนเกิดเสียงรำคาญซึ่งการตีแบบนี้จะมีแค่ช่วงเข้าพรรษาเท่านั้น
พอออกพรรษาก็ไม่ได้ตีอีกอันนี้หมายถึงช่วงเช้ามืดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังได้สอบถามท่านรองเจ้าวาดว่าเออสมัยนี้ถ้าหากวัดไม่ตีได้ไหม
ใช้วิธีอื่นในการแจ้งเตือนกันนัดหมายกันก็ได้นี่นาฬิกาก็มีอย่างนี้ได้ไหม
คือท่านรองเจ้าวาดท่านบอกว่าในความรู้สึกความเคยชินของชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้เนี่ย
คือเรื่องวัดปฏิบัติของกิจของสงฆ์ก็อย่างหนึ่ง
แต่ความเคยชินของชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดเนี่ยนะถ้าไม่ได้ตีเนี่ยจะถามด้วยซ้ำว่าทำไมวันนี้ไม่ตีละครั้ง อ๋อค่ะ
ทำไมวันนี้พระไม่ตื่นเช้ามาทำวัดกันเหรอไม่ออกบินทบาทเหรอ
บางทีชาวบ้านเขาก็รอฟังเสียงระคัง ทั้งเช้าทั้งเย็นรอฟังเสียงกลองเพลง
ชาวนาทำนาอยู่ชาวบ้านทำงานอยู่ได้ยินเสียงกลองเพลดึงดึง

เขาก็หยุดพักกินข้าวเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของวัดกับชุมชนนะฮะ
ซึ่งรองเจ้าวาดวัดมหาบุตรท่านยังบอกว่าการร้องเรียนอะไรที่เกี่ยวกับวัดเนี่ยเข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลที่สามารถทำได้
แต่ก่อนจะร้องเรียนอะไรมาคุยกับวัดก่อนก็ได้
อยากให้มองในมุมกลับด้วยว่าเวลาท่านสร้างคอนโดสร้างที่พัก ท่านก็ยังมีเรื่องต่างเกิดขึ้น
เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นท่านก็มาถามวัดมาขออนุญาตวัดวัดก็ให้อนุญาต
แต่พอท่านอยู่อาศัยกันแล้วท่านมีปัญหาอะไรทำไมท่านไม่มาถามวัด
ว่าเออเป็นแบบนี้ปรับได้ไหมวัดจะได้คุยกันอย่างนี้ไงไม่ใช่ไปร้องเลยไปฟ้องเลย
ดิฉันก็มีเรื่องที่ทางวัดบอกว่าทางวัดเดือดร้อนอะ
แต่ทางวัดก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงวัดที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะวัดแห่งนี้เนี่ยอยู่มาหกร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
แต่ไปมาร้านเหล้าก็มาผับก็มาที่เที่ยวกลางคืนมามาอยู่รอบวัดเลยอะ
วัดบอกว่าโอ้โหตอนกลางคืนเพลงดังคนเมาโวยวายเป็นแบบเนี้ยทำยังไงอะวัดอยู่มาตั้งนานแล้วอะอยู่ดีผับมาล้อมรอบอะมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
นี่มันหนักกว่าเสียงระคังที่ไปดังแล้วคนคอนโดบอกว่าเดือดร้อนเลย
ทางวัดบอกว่าแล้ววัดจะทำยังไงได้อะวัดจะไปร้องกับใครอะแล้วใครจะแก้ปัญหาให้อะ
นี่นะคะ นี่ก็คือวัดลอยเคราะห์นะคะ เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินนักข่าวของเราไปสำรวจที่เชียงใหม่นะคะ
คือวัดเยอะนะคะในตัวเมืองเนี่ยร้อยสี่สิบกว่าแห่งได้ค่ะ แต่ตอนนี้เชียงใหม่เจริญมากโดยเฉพาะในเมืองที่เที่ยวกลางคืนเยอะมาก ครับ
แล้ววัดลอยเคราะห์เนี่ยอยู่กลางผับบาร์เลยอะ ผับบาร์ร้านเหล้าล้อมรอบแบบเนี้ย วัดนี้ตั้งมาหกร้อยกว่าปีแล้วนะคะ โอ้โห
แต่ว่า ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยผับมาร้านอาหารมาแล้วก็ร้านเหล้าอะไรเงี้ยมาเต็มเลย ปัจจุบันตอนนี้ที่วัดถูกรายล้อมไปด้วยสถานบันเทิงค่ะอืม
พยายามจะแก้ไขปัญหากันแล้วเรื่องของเปิดเพลงเสียงดังนะคะ
แต่ก็แก้ไม่ได้ทำได้แค่อะห้ามเกินเที่ยงคืนนะ
แต่ว่าจนถึงตอนเนี้ยก็ยังได้รับผลกระทบอยู่นะคะ อืม
คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราไปคุยกับผู้ดูแลวัดค่ะ
นางแก้วเรือนแดงตันกีเธอบอกว่าเพิ่งมาอยู่วัดนี้ได้ไม่นาน
บาร์ร้านเหล้า ผุดเต็มพื้นที่ตั้งแต่ต้นซอยไปจนถึงท้ายซอย
ป้าแก้วเรือนบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
พอมาเที่ยวผับเที่ยวผับเสร็จเข้าวัดต่อ ผับ

ขาสั่นบ้างอะไรบ้างสายเดี่ยวบ้างอย่างนี้

ก็ต้องไปบอกกล่าวไปทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว

คนเมาเดินออกมาไงออก มาจากร้านเหล้า อ่า
เสียงดังมาเลยสิ โอ้โห จนพระแม่ชี โวกเวกโวยวาย

ดูว่าเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องมีราวอะไรกันไหมเนี่ยค่ะ
แก้ปัญหาไม่ได้ เสียงดังตลอด ดังตลอด คือเสียงมันก็เสียงดังตลอด ดังตลอด เราได้รับผลกระทบยังไงไหมคนในวัดไม่ว่าจะเป็นพระอะไรเขาเขานอนหลับเขาสบายกันไหมฮะ นะว่าเปิ้นก็แทบบ่สบายนอนหลับ
ก็ได้ยินหมดอะกะแต่หมู่ครับหมู่บาปเนี่ยเขาก็หูกับเปิ้ลอะเนาะ อืมเขาก็เปิดเขาก็เปิดเสียงดังมาตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าใครก็แก้ปัญหาไม่ได้ ใครก็แก้ปัญหา
ไม่ได้ ก็ปล่อยเลยตามเลยจ้ะค่ะ
คุณป้าก็พูดเหมือนตัดเพาะนะ ทุกวันนี้ไม่คาดหวังแล้วแหละ ครับ
ว่าใครจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ที่ผ่านมาพยายามแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ
ป้าเองก็คิดว่าเจ้าของร้านที่เขาเปิดผับเปิดบาร์
เขาก็คงต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องละมั้ง
ก็ได้แต่หวังว่าถ้าคนเลิกเที่ยวเลิกเที่ยวผับเลิกเที่ยวบาร์
ร้านต่างเหล่านี้ก็น่าจะปิดตัวลงไปแต่คนมันโอ้โหไปเที่ยวกันเยอะอะ
คือเมื่อก่อนก็คงเป็นบ้านเป็นชุมชนอยู่ใกล้วัด
หลังก็มาเปิดผับเปิดบาร์เปิดร้านหนึ่งมีคนมาเที่ยวอ่า
ข้างก็ทำด้วยเห็นว่าเออเป็นทำเลแล้วนี่
แต่คำถามก็คือว่ามันมีโซนนิ่งไม่ใช่เหรอ?
ส่วนนิ่งของสถานบันเทิงกับสถานศึกษากับวัดกับอะไรพวกนี้

แต่เรื่องนี้ก็ต้องฝาก

ตำรวจสพเมืองก็ต้องไปดูหน่อยว่าเออใช่ค่ะจะเราจะปล่อยไว้
แลวัดอะบอกก็ทำใจแล้วอะว่าแก้ไม่ได้อะ บอกอ่าเนี่ยเคย คือก็คือไม่คาดหวังจะแก้ปัญหาแล้วเพราะเคยทำแล้วนั่นหมายความว่าอาจจะเคยร้องเรียนแล้วแล้วไม่มีใครสนใจหรือยังไง แต่เราต้องรอฟังข้อมูลจากทางทางพื้นที่เขาก่อนไงว่ามันเกิดอะไร แก้ไม่ได้